เริ่มกันที่ข่าวน่ายินดีของสโมสรจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้
โมสรฟุตบอลที่มีเจ้าของเป็นคนไทยนะคะ
ตอนนี้ก็คว้าแชมป์ฟุตบอลพิมพลิกอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ

แนมฮอสเปอร์ไม่สามารถบุกไปชนะเชลซีได้
แม้ว่าจะนำก่อนถึงสองลูกก็ตามค่ะ

สเปอร์ก็เสมอกับเชลซีสองประตูต่อสองค่ะ
โดยสเปอร์สออกนำก่อนถึงสองลูกนะคะ

แต่ว่ากลับมาโดนแกรี่คาฮิลแล้วก็เอเดนาซาช่วยกันยิงคนละลูก
ทำให้จบเกมสเปอร์ก็เก็บได้เพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นค่ะ

ก็ทำให้ตารางคะแนนของสเปอร์สค่ะ

ขณะที่เหลือเกมการแข่งขันอีกเพียงแค่สองนัด

เป็นแชมป์พรีเมอร์ลีกอังกฤษทันที

ฉลองกันแบบสุดเหวี่ยงแบบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละค่ะ

เจมี่วาดี้นะคะรวมทั้งเพื่อนนักเตะ
เดนนี่ดริงวอเตอร์ เวสมอร์แกนกัปตันทีม
เอ็นโกโลกองเต้หรือว่าชินจิโอกาซากิ
ขณะเดียวกันนะคะแฟนบอลของทีมเลสเตอร์ในเมือง
ก็ออกมาฉลองแชมป์กันบนท้องถนนแบบสุดเหวี่ยงเหมือนกันค่ะ
เนื่องจากว่าเป็นแชมป์ลีกใบแรกของสโมสร
นับตั้งแต่ก่อตั้งมา หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปี
นอกจากนี้นะคะเลสเตอร์ยังได้รับฉายาจากสื่อค่ะว่า

ซึ่งหมายถึงอัตราการต่อรองการคว้าแชมป์ของเลสเตอร์

ขณะเดียวกันนะคะเจมี่วาดี้กองหน้าของเลสเตอร์ซิตี้
ยังได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปี

จากการประกาศของสมาคมผู้สื่อข่าวฟุตบอลอังกฤษค่ะ
โดยวาดี้ก็ได้รับเสียงโหวตสูงถึงสองร้อยเก้าสิบเสียงนะคะ
ชนะเพื่อนร่วมทีมอย่างริยาสมาเรสแล้วก็เอ็นโกโลกองเต้ตามลำดับ
สำหรับเจมี่วาดี้นะคะแม้ว่าตอนนี้จะหล่นจากบัลลังก์ดาวซันโวแล้วค่ะ
แต่ก็สร้างสถิติไว้มากมาย
โดยเฉพาะการทำลายสถิติยิงติดต่อกัน สิบเอ็ด นัดในลีกของรุดฟานิสรอยลงได้สำเร็จ
นอกจากนี้นะคะถ้าหากว่าย้อนไปเมื่อสี่ปีก่อนค่ะ
วาดี้ยังเป็นนักเตะที่ค้าแข้งอยู่ในลีกระดับล่างเท่านั้นเองด้วย
ขณะที่อีกหนึ่งสถิติที่น่าสนใจของเลสเตอร์นะคะก็คือแคชเปอร์ชไมเคิลค่ะ
ผู้รักษาประตูของทีม ซึ่งคว้าแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ในวันที่ สอง พฤษภาคม
ซึ่งเป็นวันเดียวกันแต่คนละปีกับปีเตอร์ชไมเคิลพ่อของตัวเองที่เคยคว้าแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
กับแมนเชสเตอร์ยูเนเต็ดในวันที่ สอง พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้า

ด้านเจ้าคุณทงชัยรองเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรนะคะที่โด่งดังในโลกโซเชียลจากความสำเร็จของเลสเตอร์
ได้เปิดเผยถึงสาเหตุที่ทำให้เลสเตอร์ประสบความสำเร็จในครั้งนี้ค่ะว่า
ไม่ได้เกิดขึ้นจากผ้ายันเพียงอย่างเดียวนะคะ
แต่มาจากกรรมดีของคุณวิชัยศรีวัฒนประภา

ก็ได้รับกิจนิมนต์ไปที่จังหวัดชายนาฏ
และเตรียมที่จะบินไปที่ประเทศอังกฤษนะคะ
เพื่อไปชมเกมการแข่งขันของเลสเตอร์

วันที่เก้าพฤษภาคมค่ะ
แพ้ไม่เป็นก็ถือว่าเป็นกุศโลบาย อันหนึ่งที่ เราก็สร้างขึ้นมาเสริมกำลังใจให้กับเขา สร้างความรู้สึกที่ดีก็เชื่อว่าบุญกุศลที่คุณวิชัยทำไว้ทั่วประเทศ
ศไทยเนี่ยนะก็คงจะเป็นภาระปัจจัยเป็นกำลังใจให้ทีมเลสเตอร์ได้เป็นที่หนึ่งของพรีเมียร์ลีกครั้งนี้อย่างแน่นอน ปิดท้ายที่มาร์คเชลบี้นะคะซึ่งได้แชมป์สนุกเกอร์โลกสมัยที่สองค่ะ
หลังจากชนะติงจุ้นหุยจากจีนไป สิบแปดต่อ สิบสี่ เฟรม
ก็ได้ชูผ้าของเลสเตอร์ร่วมกับถ้วยแชมป์สนุกเกอร์โลก
เพื่อแสดงความยินดีกับทีมรักและเมืองบ้านเกิดนะคะ
อังกฤษ เช่นเดียวกับในปีนี้ค่ะที่คว้าแชมป์โลกได้พร้อมกับแชมป์